สัปดาห์นี้มาพบกับการสาธิตศิลปะการต่อสู้

ไม่นะ
พร้อมไปป่วนสนามในศึกยอดมวยไทยรัฐ
กับเจ้าหน้าที่ of the Year Year Year Year Year.

รื่นเริงขำกระหายขำกระจาย
หายห่วงเสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ยังมีผู้หญิงประเภทนี้อยู่ในโลกเราด้วยเหรอครับเนี่ย